อะไรก็ตามอะที่เราใช้อะแล้วถ้า มีคนมาใช้ร่วมกับเราเนี่ย ค่ะ
เราก็จะแบบไม่สบายใจเพื่อนจะเข้าห้องเราเราก็ต้องเฮ้ยอย่าเพิ่ง
มันต้องมาใส่กางเกงที่เราเตรียมไว้ให้ เพราะเรารู้สึกว่า ค่ะ
ที่เราเตรียมไว้ให้มันสะอาดกว่า ไม่สบายใจถึงขั้นแบบเครียดเลยไหมพี่?
บางทีก็จะมันจะคอยคิดอยู่ตลอด เอ้ยเมื่อกี้เขาล้างมือหรือยังหรืออะไรเงี้ย
จะคอยถามเฮ้ยไปจับรองเท้ามาไปล้างมือด้วยนะ เฮ้ยจับอะไรมาไปล้างมือด้วย
อะไรประมาณนี้ต้องเข้าใจในความความคิดของเขาก่อน
ก็ต้องเข้าใจด้วยว่าการล้อเนี่ยมันมีผลต่อความรู้สึกเขาระดับไหน

เพราะเสียงข้างในต้องใช้หัวใจฟังค่ะ เป็นรายการที่จะชวนแขกรับเชิญหลายๆคนนะคะ
มานั่งพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพจิตกันแบบสบายๆค่ะ
เคยไหมคะ ที่แบบขับรถไปห้างสรรพสินค้าแล้วแบบเข้าที่จอดกดล็อก
เดินไปไม่ถึงสิบเก้านะคะ เฮ้ย ล็อกรถยังวะ
หันกลับไปอีกปิ๊ด เดินเข้าห้างไปก้าวเข้าประตูห้างเฮ้ย ล็อกรถยังวะ
เดินกลับไปที่รถล็อกอีกทีนะคะ คือฟังแล้วมันดูเหมือนเป็นเรื่องแบบ
ขำๆเรื่องตลก แต่ใครจะรู้ว่าอาการแบบนี้ถ้าเกิดขึ้นซ้ำๆซ้ำๆเนี่ย
มันอาจจะนำไปสู่โรคที่เรากำลังจะพูดถึงวันนี้
ซึ่งมันก็จะเป็นโรคที่คนที่เป็นเนี่ยนะคะ
จะเกิดความกังวลหรือความกลัวอะไรบางอย่าง
แล้วก็ตอบสนองกับความกลัวนั้นน่ะด้วยพฤติกรรมซ้ำๆซ้ำๆวนไปวนมานะคะ

เชื่อว่าหลาย ๆ คนน่ะยัง ไม่รู้จักแล้วก็อาจจะยังไม่รู้ว่าการที่ทำอะไรซ้ำๆๆๆเนี่ยมัน เป็นโรคได้ด้วยเหรอ อืม
อยากให้พี่เจอธิบายให้คนฟังเข้าใจว่า เฮ้ย ไอ้ ไอ้อาการแบบนี้เนี่ย มันเป็นโรคได้ยังไง อาการมัน เป็นยังไงอย่างเงี้ยค่ะ อืม
แปลว่าการกังวลในสิ่งที่ทำ ทำไปหรือยังเอ้ยยังไม่ทำอะไร ค่ะ
คือโรคย้ำคิดย้ำทำนั่นเอง มันเกิดขึ้นได้ ผมว่ามันเกิดขึ้นได้ตั้งแต่เด็ก
แต่ว่าอาการมันจะรุนแรงเนี่ยผมไม่ทราบแล้วแต่คน
ค่ะ วันอาจจะเริ่มช่วงตั้งแต่วัยรุ่นอะไรเงี้ย แต่ตัวแต่ตัวพี่เนี่ยประมาณ ของ ของพี่เจนี่ตั้งแต่ตั้งแต่เมื่อไหร่คะ
วัยรุ่นยังไม่ค่อยไม่ค่อยรุนแรงเท่าไหร่แต่ก็เริ่มนิด

เริ่มเกี่ยวกับเรื่องความสะอาด

โลกเนี่ยมันจะ พอมันเกิดความคิดที่มันจะต้องแบบเหมือนแผ่นเสียงตกร่องเนี่ย
มันจะไปกระทบกับการใช้ชีวิตในในหลาย ๆ ด้าน
บางคนอาจจะเป็นด้านแบบเนี่ยอย่างที่บอกเรื่องทำไปหรือยังหรือไม่ทำ
บางคนอาจจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับล้างมือเรื่องอาบน้ำเรื่องอะไรที่มันสกยังยัง
ของมิ้นท์เนี่ยมิ้นมีความสงสัยว่าเฮ้ยนี่อาการขั้นต้นปะวะ
เวลามิ้นเห็นอะไรที่มันไม่ตรงมิ้นจะต้องไปขยับ อ่าใช่

ใช่แต่ว่าของพี่ไม่ได้เป็นลักษณะนั้น
เกี่ยวความสะอาดสักแปดสิบเปอร์เซ็นต์เลย
อันนี้อาจจะเป็นเรื่องความแบบเป็นระเบียบเรียบร้อย

ก็ถ้าเกี่ยวกับเรื่องความเป็นระเบียบเรียบร้อยก็มีอยู่ประมาณสัก

เราก็ยังจะคิดอยู่งั้นว่าเราทำไปหรือยัง

ขนาดสระผมอยู่เงี้ย สระไปเสร็จไปสีฟัน
ล้างหน้าเฮ้ยเมื่อกี้สระผมหรือยังเงี้ย อ๋อแต่เป็น

สำหรับพี่เนี่ยช่วงวัยรุ่นเริ่มแล้ว
แต่มันหนักเนี่ยช่วงช่วงมหาลัย
คือตอน ตอนเด็กๆตอนที่พี่เริ่มเป็นน่ะ พอเริ่มแบบครับ
ยังไม่รู้ใช่ไหมว่าเป็น เป็นโรค?

คุณแม่เนี่ยมีมีมีอาการอย่างนี้อยู่บ้าง

ขึ้นมหาลัยเราก็เริ่มรู้สึกลักษณะเดียวกัน

หนักขึ้นเรื่อยหมายถึงความรู้สึกเหรอคะ
ความรู้สึกว่าเฮ้ยเกี่ยวกับความสะอาดหนักๆเลยสำหรับพี่นะ ค่ะ
เช่นเรื่องส่วนตัวกันเวลา

ฉี่ เสร็จปุ๊บเขาก็เก็บ ที่ ที่ได้ยินมาเนี่ย

ใช่แล้วเก็บอ่าไว้ง่ายคือก็ไม่มีอะไร
แล้วต้องหากระดาษทิชชู่มาซับ

จะเริ่มตั้งแต่ตรงนั้นเริ่มซับเราก็เริ่มแปลก

ผ่านผ่านไปหากระดาษทิชชู่ไม่ได้ใช้มือเลย

ซับมันก็จะเปื้อนๆอยู่อะ ค่ะ

แล้วเราก็เอาตรงที่เราสับไปล้างมือที

ค่ะ เพื่อนก็เริ่มมองเราเฮ้ยเราเยอะว่ะ

มันคือการย้ำคิดใช่ไหมว่าเราทำหรือยัง

แล้วก็ทำให้เราไปในด้านไหน
ตอนแรกเนี่ยมามาเป็นว่า อะไรเงี้ย

เลยทำให้บางทีต้องซื้อเสื้อผ้าเยอะมาก

ใส่ตัวนี้เราดันมันมีปัญหาเรา
สมมติเราวันนี้เขากำหนดสีแดงเนี่ย

บางทีไม่ได้เราก็ต้องซื้อมาเพิ่ม

ถูกคัดกรองแล้วว่าเออเข้าห้องนอนได้

ใช่พอกลับมาจากโรงเรียนหรือไปเที่ยวหรืออะไร

หรือไปล้างเท้าก่อนแล้วใส่รองเท้า slipper เข้าห้องนอน

เดี๋ยวเดี๋ยวใส่กางเกงขาสั้นก่อนที่เราเตรียมไว้ให้

ใช่จะใส่กางเกงยีนหรือกางเกงอะไรมา

เริ่มตอนนั้นเพื่อนก็เริ่มถามแล้วว่า

ที่เห็นที่เห็นเพื่อนเปลี่ยนแล้วก็เข้าห้องแล้วก็
ไม่งั้นมันจะมาคอยกังวลอยู่ตลอดว่า

เพื่อนเพื่อนมาทิ้งเศษขนมอะไรกิน

มันเริ่มจากแค่ไม่ใช่ห้องห้องนอนแล้ว
กระจายไปสู่ที่อื่นที่เราอยู่ไปหมดเลย
ห้องนั่งเล่นที่บ้านในรถยนต์
หรืออะไรก็ตามอะที่เราใช้อะ

บางทีก็จะมันจะคอยคิดอยู่ตลอด

จะคอยถามเฮ้ยไปจับรองเท้ามาไปล้างมือด้วยนะ

แต่จริงๆแล้ว มัน มันกระทบกับชีวิตประจำวันของเราบ้างไหมคะ? ใช่

เพราะว่าเราต้อง เนี่ยพออย่างเงี้ยเราเราจะรู้สึกว่าเดี๋ยวเราจะต้องมี

คนอื่นก็ง่ายเพราะว่าไปแต่เราต้องมานั่งตรงนี้แต่
แต่ว่าพี่ก็ไม่เคยจะต้องเอาตรงนี้ไปบอกเพื่อน
ค่ะ เราแค่เก็บไว้แล้วก็

คือพี่เจรู้สึกยังไงที่ตัวเองรู้แล้วว่าเป็นแบบเนี้ยเริ่ม

รู้ตัวเอง ไหมว่า ตั้งแต่เด็กโตขึ้นมามันเริ่มพัฒรู้รู้รู้ทราบใช่
พอโตขึ้นมันก็เจออะไรมากขึ้นมันก็ต้องหนักตาม อ่า

ถ้ามันต้องอยู่กับคนเยอะก็จะเครียดมาก

ก็จะมีหลายหลาย clash ในใจ

เพราะเพื่อนเราเราเห็นตั้งแต่เด็กว่ามันเป็นคนยังไง

แต่ถ้าเป็นคนไม่รู้จักจะเครียดมากขึ้นหน่อย
เพราะเราไม่รู้ว่าเขาอนามัยเขาเป็นยังไงอย่างเงี้ย
แสดงว่ามัน กระทบมันกระทบกับความสัมพันธ์ที่เราต้องไปปฏิสัมพันธ์กับคนอื่นๆไหมคะพี่?มันอยู่มันเกี่ยวกับ คนที่เราไปอยู่ด้วย

เพียงเราเก็บไว้เราก็ไม่ได้แสดงออกมา
เพราะเรารู้ว่าคนอื่นไม่เข้าใจตรงนี้

หมายความว่าจริงลึกบางทีก็อยากจะไปทำให้เขาสะอาดกว่านี้
แต่พอเรารู้แล้วว่าเราต้องเข้าสังคมอะไรเงี้ย ครั

ใช่แล้วก็ต้องทนก็ต้องพยายามปล่อยวาง
ง่ายๆก็ต้องพยายามปล่อยวางให้มันเออช่างมันเถอะ
เดี๋ยวเราก็มาทำในส่วนของเราเอง อะไร แบบนี้อืม
แล้วเวลาทำงานล่ะคะ อย่างเช่นแบบสมมุติพี่ไปขึ้นคอนเสิร์ตร้องเพลงอย่างเงี้ย นี่ใช่
ไมโครโฟนเครื่องเสียงอะไรมากมายบางทีแบบ โดนเชิญขึ้นไปร้องเพลงแล้วไมค์นี่คือใครร้องมาบ้างก็ไม่รู้เนี่ยก็ นี่ไง
ก็เราก็ไม่แสดงออกแต่ในใจเราคิดตลอดเราก็ลำบากเพราะว่าเราไม่แสดงออกตรงนั้นไม่แสดงออกถึงความ

ใช่ใช่เดี๋ยวเขาจะงงว่าอะไร แล้วก็เก็บไว้ก็ไม่เป็นไรก็พยายามปล่อยวางไว้
แล้ว ตอนที่เราต้องถือไมค์แบบนั้น แล้วเราก็ทนอยู่อย่างนั้นในระดับความเครียดมันแล้วเดี๋ยวเรามา

เพราะว่ามัน เราอะไรที่เราจะต้องยอม ยอมแบบผ่อนใจลงเราก็เราก็ต้องพยายามเรา

แต่ถ้าเพราะเราก็ไม่อยากให้คนมองเราเป็นตัวประหลาดหนึ่งสอง
เราไม่อยากให้คนก็ต้องมาลำบากเพราะความคิดเราอะไรเงี้ย
ก็ต้อง พยายาม
มันมีปัจจัยอะไรไหมคะ ที่จะทำให้อาการเหล่านี้มัน มันดีขึ้นหรือว่าแย่ลง?
ก็ ต้องฝึกปรับความรู้สึก กับปรับความคิดอะไรต่างๆให้ให้ให้ให้เรารู้สึกว่าเอ้ยเรา ลด มาตรการในสมองตรงนี้ลดลงหน่อย
จริงๆว่ามันฝึกได้เพราะทุกวันนี้ดีขึ้นเยอะแล้ว
มันมีมีเดี๋ยวเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่ามัน เรา คือ

ใช่ แล้วก็อาจจะมีวิถีชีวิตบางอย่างที่ช่วยเสริมให้เราแบบ ปลดเปลื้องพันธนาการ
ใช้ความอย่างนั้นก็ได้จากความรู้สึกที่มันอึดอัดตรงนี้ได้ครับ ในในช่วงมี
เคยมีช่วงที่อาการหนักมาก ๆ ไหมพี่ รู้สึกว่า โอ้โฮ นี่แม่งไม่ไหวแล้ว เงี้ย
ก็เนี่ยตอนมาเป็นนักร้องเนี่ยเริ่มรู้สึกว่า
เพราะว่าเราช่วงช่วงก่อนเป็นนักร้องมันก็หนักไปแล้ว
พอเป็นนักร้องปุ๊บเราก็ต้องไป เจอคนเยอะแล้วก็มากหน้าหลายตา
แล้วก็แม้แต่เพื่อนเราเองเนี่ยก็ไม่ได้รู้ว่าเราเป็นขนาดนี้
จนเขาก็มารู้เพื่อนในวง
เวลาพี่ไปแสดงคอนเสิร์ตเนี่ยบางทีได้นอนห้องเดียวกัน
ก็สมัยช่วงแรกๆช่วงแรกๆของการทำวง ได้นอนห้องเดียวกัน
เพื่อนก็จะแบบโอ้โหงงเลยเฮ้ยอะไรเนี่ย พื้น
พื้นห้องในโรงแรมเนี่ยเราจะรู้สึกว่ามันไม่สะอาด

แต่เราจะรู้สึกว่ามันไม่สะอาดเพราะมันมีคนใช้ก่อนหน้านี้เลย
คือพูดง่ายๆพื้นที่สาธารณะ มองในความรู้สึกเรามันไม่สะอาดนะ

คือเตรียมผ้า เตรียมผ้ามาเองเลยไหมพี่? ห้องน้ำ
เปล่ามันจะมีผ้าที่มันพาดอยู่บนเตียงอะ
ประดับหรือในตามอะไรอย่างเงี้ยอะไรก็ได้ที่มัน เป็นผ้าเอามาเรียง

เอามาวางตามพื้นเพราะเราก็จะเดินตามผ้านี้เท่านั้น
เราจะไม่เดินในตำแหน่งที่ที่เราคิดว่ามันไม่สะอาด
ตรงนี้ตรงนี้คือโซนที่เราสร้างมาแล้วอะไรเงี้ย
พี่เจใช้เวลานานไหมอะกว่าตัวเองจะแบบ
รู้สึกว่าอันเนี้ยน่าจะเป็นอาการของ โอ ซี ดี ตั้งแต่จริงๆเริ่มรู้สึกตั้งแต่ตอนมัธยม ว่า แล้วเรา มีการไป
ค้นหาไหมคะว่าที่เราเป็นคืออะไร มาถามถาม ครูบาอาจารย์ที

พอเรารู้ว่า เอ้ย มันน่าจะเป็น
เราน่าจะเป็นโรคนี้แล้วล่ะ ย้ำคิดย้ำทำเนี่ย

บอกคุณพ่อแม่ก่อน

เหมือนแล้วเราก็เป็นอะไรเงี้ย
ก็บอกพ่อแม่แล้วก็จากนั้นก็ทุกคนก็รู้

ต้องบอกบอกเขาจะได้ไม่งง

พอซึ่งเขารู้มาอยู่แล้วประมาณนึงแล้วแหละ
แต่พอมาใช้ชีวิตร่วมกันเนี่ย

พี่เจเคยปรึกษา ไปปรึกษาคุณหมอบ้างไหมคะ?

แต่ไม่ได้ถึงขนาดเป็นคุณหมอทางจิตเวช

เขาก็จะเล่าฟังว่าเฮ้ยไม่เป็นไรเดี๋ยว
วิธีฝึกอย่างนั้นอย่างนี้แล้วก็ลองมาปรับปรับดู

ถึงเรื่องปรับตัวเองที่พี่เจบอกจะต้องเล่าละ
ว่า เฮ้ย เรามีวิธีการ

ทำยังไงมาบ้างคะกับตัวเอง?

มันต้อง รู้สึกจะไปห้าวัน มันยัง

พอเราเรียนเราตัดสินใจว่าเราเรียนแล้วเราก็ต้องทำให้มันจบ
จำได้ว่ารอดอเนี่ยทำให้รู้สึกว่า เออ เฮ้ย ธรรมชาติน่ะ
เราต้องปรับความรู้สึกกันเฮ้ยคนคนก็คือส่วนหนึ่งของธรรมชาติ
ก็ไม่เป็นไร ความสกปรกมันคือสิ่งที่เราคิดขึ้นมาสร้างมา
มันไม่มีหรอก ก็เลยจำได้ว่ากลับมาจากรอดอวันวันนั้น

มันก็คือส่วนหนึ่งของเราอะมันก็คือเราก็คือส่วนหนึ่งของธรรมชาติ
โอ้ยนี่เป็นเหมือนกับ มิ้นเคยดูหนังที่มีคุณหมอรักษา โอ ซี ดี
เขาก็พยายามค่อยๆเอาผู้ป่วยออกจาก comfort zone ใช่
ใช่ ค่อยๆให้ขยับไปทีละที่ให้ลองจับให้ลองอะไร

ใช่อันนี้อันนั้นคิดเอง ตอนนั้น ใช่พยายามค่อยๆขยายโซนของเราออก ไป
คิดเองว่าเฮ้ยเราผ่านมาได้แล้วเราก็ภูมิใจ
ไอ้ตรงการเรียนแต่อีกส่วนหนึ่งเราก็ภูมิใจด้วยเอค่ะ
เราก็กล้าเออเราก็ยอมที่จะเอาตัวเองไปอยู่ในจุดที่มัน โหมันลำบากนะกับเรื่องนี้
เราก็รู้สึกว่าผ่านมาได้เหมือนได้สองใบเลยตอนนั้น
และตั้งแต่คิดอย่างนั้นได้เริ่มแบบสลาย comfort zone ด้วยการนอนบนพื้นหญ้าเนี่ย
มีการทำอะไรต่อมันพอไหมพี่หรือต้องทำอะไรต่ออีกไหม
มันไม่พอหรอกแต่ว่ามันทำให้เราได้มองเปิดมุมมองในใน ในชีวิตเรา
ใหม่ว่าเออเราไปคิดมากเองอะไรอย่างเงี้ย
แต่พอขึ้นมหาลัยมันก็กลับมาอีกนะ

และอย่างหนึ่งเราเรียนโรงเรียนชายล้วนด้วย
พอมาเจอผู้หญิงเจออะไรเป็นเรื่องเป็นเรื่องใหม่มากในความรู้สึก
มันก็ต้องมีความ สำอางขึ้นมาเอาละมันก็จะลืมความเขาเรียก
ลืมความสกปรกความเซอร์ความอะไรไปบ้าง
พอมันเริ่มดูแลตัวเอง โรคนี้ก็จะกลับมาแล้ว
มันจะมาพร้อมความ ความส่วนตัวมีความแบบเฮ้ยไอ้นี่ไม่ได้นู่นไม่ได้
แล้วพอเจอคนเพื่อนมหาลัยไม่ไม่ไม่เหมือนเพื่อนที่เรียนมาด้วย
ไม่เหมือนเพื่อนสมัยมัธยมประถม มันใครก็ไม่รู้จัก
ทีนี้เราก็ต้องปรับตัวกันอีก ก็

พยายามคุยกับเขาเฮ้ยเราเป็นโรคนี้ก็ล้อกันปกติอะ

แต่ก็คือคุยคุยนะบอกเล่านะ
ก็จะมีคน มีเพื่อนคอยแบบ เหมือนโจทย์ขานกันเลยว่าเนี่ย

เคยมีการขืนตัวเองไหมคะ ต่อต้าน เวลาอาการมันเป็นขึ้นมาแล้วแบบ
ไม่ฉันจะไม่ยอมเธอหรอก มีไหม อ่า
มันก็มีมันมันมีอยู่หลายครั้งที่แบบว่า
มือเนี่ยหลักๆเนี่ยเป็นคนมือเนี่ยอันดับหนึ่งเลย
สองคือเท้า สามก็คือทั้งตัวนะหน้าเนอแต่

มือเนี่ยหนักมากเลยคือเป็นอะไรที่แบบ อย่างแล้วเนี่ย
เราจะรู้สึกตลอดว่า มันเปื้อนหรือเปล่า
บางทีมันห้ามไม่ได้แบบว่า เช่น
การที่ต้องไป โดน คนเยอะๆเช่นไปอยู่คนเยอะๆ
ไปเบียดกันหรือหรือว่าจับมือ กับ คนที่มาดูเรา

เราไม่ได้แสดงความรังเกียจนะเราจับจริงๆเราจับ

ก็คิด แต่ว่าก็

พอ พอเสร็จแล้วเราก็เออมาคิดแล้วเอ้ย

คือมันก็ต้องเป็นอะไรที่เรา

ก็ต้องข้ามไปอย่างนั้น ถ้าเกิดว่าแบบ
จับปุ๊บจับจับจับแล้วไปหยิบขนมกินอย่างเงี้ย

เพราะว่ามันจะคนที่เป็นโรคนี้มันจะมันจะ
เหมือนมีอะไรกระตุ้น ดอกจันเสมอดอก

เป็นการส่งสัญญาณบอกตัวเอง เพื่อนจะบอกเลยว่าชอบเอา

คือตอนเนี้ย ณ ขณะเนี้ย
อาการถ้าให้ ถ้าให้วัดเรต

อาการประมาณอยู่ที่เท่าไรคะ?
น่าจะห้าหก ใช่

หรือว่าเป็นเพราะเป็นเพราะสิ่งที่เราผ่านมามากๆ

ไอ้นี่เรา เยอะกับมันไปเอง

สมมุติน้ำทีมงานวางให้ อย่างเงี้ย

เป็นสิ่งเดียวที่เพื่อนบอกว่าแปลกมาก

ภัตตาคารหรูหราจะดื่มน้ำตลอดไม่เคยดูด

หาแสวงหาร้านอาหารอร่อย

ตั้งแต่เด็กแล้วชอบชอบทานของอร่อย
เพราะงั้นเรื่องกินเราจะเป็นอะไรที่

ไม่ได้รู้สึกว่าเฮ้ยน้ำนี่ฉัน
ก็จะบอกตลอดว่าเอ้าทำไมไม่ใช้หลอดอะ

ไม่รู้ไม่เราเรากลับมองตรงนี้ว่า
เราต้องการเสพอาหาร

ถ้าเอาความอยากที่จะบอก

ว่าหรือหรือใครก็ตามที่มี

ต้องการการ support อย่างไรบ้างคะ?

ต้องเข้าใจในความความคิดของเขาก่อน

ก็ล้ออะไรอย่างเงี้ยมันเป็นเรื่องปกติของมนุษย์

ความรู้สึกเขาระดับไหนแต่ละคนไม่เหมือนกัน

ถ้าเพื่อน หรือคนใกล้เออ บางทีอาจจะแบบเฮ้ยบาง คนโดนล้อเยอะๆอาจจะ เครียด

ทำให้เขากดดันตรงนั้นมากขึ้นด้วย

ก็คุณแม่อันดับแรกเลยคุณแม่ก่อนเลย
พอวันนี้มาเป็นเหมือนกันก็เลยรู้ว่าอ๋อ กลาย

ยิ่งมีว่าไปไหนแล้วทั้งมีทั้งแม่แล้ว
ตัวพี่ด้วยนี่โอ้โหหนักเลยคนรอบข้างนี่ เมื่อกี้ให้แชร์เกี่ยวกับคนที่เป็นคนรอบข้าง คนที่เป็น โอ ซี ดี นะคะ
อยากจะให้แชร์อะไรเกี่ยวกับคนที่เป็น โอ ซี ดี ที่นั่งดูรายการอยู่ พี่อยากจะแชร์อะไรกับเขาคะ อืมต้องดูว่าสิ่งที่เป็นเนี่ยมันกระทบกับสิ่งที่การใช้ชีวิตหรือร่วมกับคนหมู่มากขนาดไหน
ถ้าว่าเราไม่ค่อยเจอ

ดูแลความรู้สึกตรงนั้นตัวเองได้ดี
แต่ถ้าต้องต้องไปกระทบเนี่ยเราต้องรู้แล้วว่าจะ รับมือกับมันยังไง
เพราะว่า ทำให้มันหายไปเลยเนี่ยคงคงยากไม่ได้
เพราะงั้นเราก็แค่ต้องอยู่กับมันแล้วก็รับมือกันไป
เราก็อาจจะต้องหาวิธีแต่ละคนไม่เหมือนกัน
แต่ว่าถ้าให้แนะนำก็คือ ลอง อย่างที่คิดลองพยายามเปลี่ยนวิธีคิดว่าเออ
เราเป็นส่วนหนึ่งของโลกนี้ ทุกอย่างมันก็อยู่ในร่างกายเราอยู่แล้วโลกนี้มันก็
เราก็คือส่วนหนึ่งธรรมชาติคิดแบบนั้น แล้วมันก็ทำให้
บางทีก็เปื้อนได้ก็ไม่เป็นไรสกปรกได้บ้างไม่เป็นไร
หรือ เอาแบบภาคปฏิบัติเลยคือ เราต้องออกจากจุดที่เราอยู่ บ้าง
การออกไปจากจุดที่เรารู้สึกสะอาดบ่อยๆมันก็ช่วยฝึก
เพราะเราก็จะได้รู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่มีอะไรนี่ กลับมา
เพราะเรากลับมาตรงนี้ทุกวันเราก็จะรู้ว่าเอ้ยก่อนการออกไปแล้วกลับมา
ออกไปแล้วกลับมามันก็ มันไม่ได้ น่ากลัวหรือเอ่อทำให้เรารู้สึกกังวลอะไรขนาดนั้น
ขอบคุณมากๆเลยนะคะพี่เจวันนี้ ฝากผลงานตอนนี้มีอะไรบ้างช่องทางติดตาม
ก็ Season ไฟว์ นะครับ กำลังมี เรียกว่าอะไรมีซิงเกิลตามมาเรื่อยๆนะฮะ

ช่องทางติดตามส่วนตัวพี่เจมี
ขอบคุณพี่เจอีกครั้งนะคะ แล้วก็ต้องขอบคุณผู้สนับสนุนรายการของเราในซีซั่นนี้นะคะ
ซึ่งก็คือเครือโรงพยาบาลพญาไทและเปาโลค่ะ
วันนี้ขอบคุณพี่เจอีกครั้งสุดท้ายที่มาให้กำลังใจนะคะ
คน ที่ เป็นยำคิดยำทำและอาการเริ่มต้นอย่างดิฉันเป็นต้นนะคะ ยินดีครับ
ก็เดี๋ยว อี พี หน้าจะเป็นเรื่องอะไรก็ฝากติดตามกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ

Sounds Good Podcast เพราะเสียงข้างในต้องใช้หัวใจฟัง สนับส
นุนโดย โรงพยาบาลเปาโลรักษายังเข้าถึงดูแลยังเข้าใจ โรงพยาบาลพญาไท
ทุ่มเทการรักษาทุกเวลาด้วยหัวใจ